ที่ชนบุรีนะครับผู้ชายคนหนึ่งคลุมคลั่งนะฮะจากยาเสพติดนะครับ
ก็ถือมีดยาวกว่าหนึ่งฟุตเนี่ยนะอยู่ที่แถวห้องเช่าในพื้นที่
ชาวบ้านก็หวาดกลัวดูตอนที่ตำรวจไประงับเหตุนะครับ
นี่ฮะก็ต้องล้อมหน้าล้อมหลังนะฮะฝั่งหนึ่งก็พยายามเจรจาอยู่ข้างหน้า
อีกฝั่งหนึ่งก็แอบย่องมาอยู่ข้างหลังแล้วผู้ชายคนนี้นะครับ
ถือมีดอยู่ในมือนะฮะยาวสักฟุตครึ่งได้นะครับ
นายนพดลอายุสามสิบเอ็ดปี
นี่นะฮะจังหวะตรงนี้ก็เอาไม้งามเนี่ยดันเข้าไปมีปืนไฟฟ้าด้วยยิงใส่เข้าไปนี่
อีกชุดหนึ่งเข้ามาทางด้านหลังนะครับ

ตรงนี้คือห้องเช่านะครับในพื้นที่หมู่สามอำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรีนะครับ
ชาวบ้านแจ้งเหตุมา บอกนพดลนี่ยืนถือมีดนี่ลักษณะคุ้มคลั่งอยู่ที่ห้องเช่า
ชาวบ้านเขาก็กลัวนะครับเพราะว่าเป็นห้องเช่าที่ปลูกติดกันหกห้องนะครับ
เจรจาขอให้วางมีดให้มอบตัวไม่ยอมนะครับเลยต้องบุกเข้าไปจับนะฮะ
ยิงปืนไฟฟ้าใส่ด้วยนี่เอาเหล็กง่ามนี่ไปค้ำยันด้วยแล้วก็ได้ตัวมาได้นะฮะ
ชุดหนึ่งก็อยู่ที่หลังห้องที่บุกเข้าไปนะครับ
ก็บาดเจ็บเล็กน้อยนะฮะสำหรับนายนพดลนะครับมีรอยแผลมีดบาดที่มือนะครับ
ตำรวจก็คุมตัวไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่โรงพักตรวจปัสสาวะหาสารเสพติด
ก็พบนะฮะว่ามีการเสพยาเสพติดนะครับ
นพดลยอมรับว่าเสพยาบ้าไปหนึ่งเม็ด แล้วก็หลอนนี่มีดนะฮะอีโต้นี่เห็นไหม
คือหลอนคิดว่าจะมีคนมาทำร้าย เลยต้องยืนถือมีดเอาไว้เพื่อป้องกันตัว

เอาพูด แล้วตรวจฉี่แล้วเจอทำไง ฮะ ถ้าตรวจฉี่เจอแล้วทำไง ยังเจออยู่ใช่ไหม ยังเจออยู่
มีชาวบ้านแถวนั้นถูกฟันเข้าที่หลังนะครับบอกว่าตอนก่อนที่ตำรวจจะมาเนี่ย

ก็เลยเดินไปเตือนบอกเอออย่าส่งเสียงดัง
ที่บ้านเขามีเด็กเล็กนอนไม่ได้
นพดลไม่พอใจฮะไปหยิบมีดมาฟันใส่เขาเลยนะฮะ
หลังจากนั้นนพดลก็ยืนถือมีด
แกว่งไปแกว่งมาอยู่ที่หน้าห้องตัวเอง
จนชาวบ้านหวาดกลัวนะครับ
ก็เลยต้องแจ้งตำรวจให้มาระงับเหตุ